คุณวราพรผมและคุณผู้ชมอืม
ผมเชื่อว่าหลายท่านก็ใช้สเปรยแอลกอฮอล์มันสะดวก โอ้โหตรงนี้ต้องมีเลยค่ะ
คราวนี้อยากให้ดูเป็นอุทาหรณ์เลยนะฉีดขนาดไหน
ฉีกขนาดไหนถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือจริงจริงอะ

รักความสะอาดฆ่าเชื้อโควิดนี่คือหน้า
ใบหน้าสภาพหลังจากที่ท่านพ่นแอลกอฮอล์ ค่ะ
พ่นพ่นพ่นแล้วจุดยากันยุงแบบขดอะจุดไฟแชคค่ะ
โอ้โหแอลกอฮอล์

เกินครึ่งตัวฮะที่มันไหม้ไป
คุณผู้ชมข่าวนี้ต้องดูนะต้องดูมันใกล้ตัวเราจริงนะครับ

โพสต์นะฮะกรณีของคุณวิพาพรอายุสามสิบปี

ก็พ่นยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอลนี่แหละ
ค่าโควิดเพราะว่าในบ้านมีผู้สูงอายุนะฮะ

ไฟลุกพลึบไหม้ทั่วตัว
คือไหม้ไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายเนี่ย
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แล้วตอนนี้มันมีค่าส่วนเกิน

ค่าส่วนเกินจากสิทธิสปสชวันละ ห้าพัน บาท
จะเอาที่ไหนจ่ายครอบครัวจะถามแบบนั้น

สามีของนางวิพาพร ยี่สุนศรีเนี่ย
พาผู้สื่อข่าวไปดูที่เกิดเหตุบนห้องนอนชั้น
สองโอ้โหมีรอยไหม้บนที่นอน
แล้วก็ขวดแอลกอฮอล์ที่ทำให้เกิดไฟไหม้ในครั้งนี้
พี่อนุวัฒน์เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนะครับ
เมียของเขาเนี่ยกลับจากทำงานมาถึงบ้านก็ปกติ
จะฉีดพ่นแอลกอฮอลตามเสื้อผ้าร่างกาย

ปกติเนี่ยพอฉีดแล้วอาจจะทำอย่างอื่น
แต่วันนี้เธอหยิบยากันยุงแบบขด
แล้วมันต้องจุดไฟแชคเพราะ จุดพับพลึบอย่างที่ผมบอก อืม
โอ้เสื้อผ้าติดไฟไฟลวกไฟคลอก
คือมือข้างขวาเขาเข้าไปช่วยเนี่ยยังมีแผลผู้พองเลย
แล้วก็วิ่งไปตักน้ำมาลาดตัวภรรยาจนไฟดับ
แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลอาการโคม่านี่นี่นี่คือมือของพี่ผู้ชาย
พี่อนุวัฒน์วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทำยังไงดีผมรับจ้างรายวันกัน
ได้เงินวันละสามร้อยไอ้ค่า ส่วนเกิน เนี่ยผม จะเอาที่ไหนจ่ายครับ เสียราย ได้ อืมค่ะ
ยากันยุง จุดไฟ ก็คือแล้วปกติเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยเราเราจะราดเราจะฉีดยังไงอะ ครับ ครับ ขอขอเติมพี่เติมแบบขวดพี่ฉีดทั่วห้องเลยครับ ทั่วแล้วร่างกาย อ๋อฉีดไปทั่วห้องใช่ไหมฮะ อ๋อร่างกายตัวเองประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เลยวันแล้ววันนั้นก็ ใช่ครับ

ก็เลยคาดว่ามันเราที่เราฉีดทั่วบ้านทั่วห้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันอาจจะเกิดประเพลไฟใช่ไหม

ถ้าส่วนเกินที่สปสชนะฮะจะต้องรับผิดชอบ
คุณหมอจเดชธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
สั่งการให้สปสชไปประสานเลยโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เงินนี้เรียกเก็บจากสปสชได้นะครับ

เอาล่ะแล้วฉีดแค่ไหนไฟถึงจะไม่ไหม้อา

เราไปถามนะอาจารย์ออสนะอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ภาควิชาเคมีอยู่เกษตรศาสตร์เนี่ยนะครับ
ท่านบอกเลยนะคือเราทราบกันดีว่า
ปริมาณความเข้มข้นของแอลกอฮอลที่ฆ่าเชื้อโควิดได้
มันต้อง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปใช่ไหมซึ่งเราใช้กันอยู่
มันจะติดไฟพอติดไฟปั๊บนะคุณผู้ชมฮะ
มันจะเป็นเปลวไฟสีน้ำเงินซึ่งซึ่งซึ่ง
ซึ่งมันจะร้อนกว่าไอ้เปลวไฟจากไฟทั่วไป
ที่มันเป็นสีเหลืองสีแดงมันร้อนกว่าครับ
แล้วกรณีนี้แอลกอฮอลคงยังระเหยไม่หมด

มันอาจจะซับแอลกอฮอล์เอาไว้ครับฟังอาจารย์ออสหน่อยฮะ อ๋อ ไฟได้นะครับ นะ
เปลวไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นเปลวไฟสีน้ำเงิน
ก็จะลุกท่วมเลยในบริเวณที่ฉีดแล้วก็ยังคงอยู่
เพราะว่ามันยังไม่ระเหยออกไปนะครับถ้าโดนผิวหนังหรืออะไรเนี่ย
ก็ระเหยออกไปแล้วแต่ถ้าโดนเสื้อผ้าเนี่ย
มันจะดูดซับไว้ เพราะฉะนั้นมันก็จะ เกิดการติดไฟได้
นะครับ การติดไฟที่เกิดขึ้นเปลวไฟจะเป็นสีน้ำเงิน
ซึ่งเปลวไฟสีน้ำเงินจะมีความร้อนสูง
กว่าเปลวไฟสีเหลืองหรือว่าสีแดง
เป็นความร้อนที่สูงกว่าปกติเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คงจะไหม้ตามเสื้อผ้านะครับ
แล้วก็ลุกลามแล้วก็จะมีเสื้อผ้าที่เป็นเชื้อเพลิงเสริมด้วย
ก็เลยทำให้ เกิดความเสียหายเยอะ โอ้ ข่าวนี้ได้ความรู้ได้ อุทาหรณ์นะ อื ม ใช่ใช่เพราะทุกตอนนี้ทุกคนต้องใช้สเปรย์แอลกอฮอล์หรือเป็นเจลก็แล้วแต่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องทิ้งเวลาสักนิดหนึ่งให้มันระเหยไปก่อนแล้วค่อยไปทำอะไรเกี่ยวกับไฟก็ต้อง ครับ เออ ครับ อืม